ได้รับฉายาว่าตัวตึงระยองค่ะอ่าก็ลักษณะเป็นคนเร่ร่อนอะ
ถือแก้วลอนแล้วก็เคาะไปด้วยร้องเพลงไปด้วย
เพื่อขอเงินจากคนที่ผ่านไปผ่านมา อืมแต่ด้วยเพลงที่ร้องจังหวะที่เคาะคือมันสนุกสนานมาก
คนก็แชร์กันในโลกออนไลน์เป็นไวรัลทำมีมล้อเลียนอะไรแบบนี้
มีอีกมุมหนึ่งคนก็ให้ข้อมูลบอกผู้หญิงคนนี้น่ากลัวนะ
เคยไล่ทำร้ายคนด้วยนะเออตกลงมันยังไงกันแน่
แล้วความจริงต้องช่วยเขาหรือเปล่าเขาน่าสงสารเป็นคนเร่ร่อนที่ควรจะช่วยหรือเปล่า
เราลงพื้นที่ไปแล้วนะฮะไปเจอเธอแล้วด้วยนะครับ

อันนี้เป็นคลิปแรกแรกเลยอะ แล้วมันก็โด่งดังอีกหลายคลิปตามมา ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเคาะเป็นจังหวะที่แบบ เก่งอะ
ใช่ อาจจะเพลงนี่ภาษาอะไรก็ไม่รู้หรอก
แต่คนก็อีกมุมหนึ่งเป็นห่วงจริงจริง ใช่
แล้วคนทีนี้ไปแถวชายหาดที่ระยองก็ตามหาแล้วนี่เห็นไหมฮะ

ก็มีคนมาให้ข้อมูลว่าผู้หญิงคนนี้ความจริงแล้วน่ากลัวนะอย่าไปใกล้นะ
บางทีขอเงินแล้วไม่ให้เขาเนี่ยเขาถึงขั้นทำร้ายก็มีนะ
มีมีดมีไม้ไล่ตีทำร้ายคนก็มีนะ
เออตกลงมันยังไงกันแน่นะครับท่านผู้ชมครับ
คือแต่ความจริงแล้วถ้าดูคลิปเธอก็จะมีแต่ใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ค่ะ
เสียงหัวเราะเสียงร้องเพลงแลกกับค่าตอบแทนเพลงละยี่สิบบาทหรือแล้วแต่จะให้นะครับ
แต่ก็มีคนบอกว่าตัวตึงระยองเนี่ยเขามีอีกชื่อนึงคนในพื้นที่รู้จักดี
นกน้อยนะ และเป็นบุคคลอันตรายต้องระวังอย่าไปใกล้ตัวมีอาวุธติดตัวด้วย
เคยทำร้ายคนด้วย ล่าสุดเราก็เลยลงพื้นที่นะฮะช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เอง แถวริมชายหาดแหลมเจริญที่จังหวัดระยองนะครับ
แถวนี้แหละฮะที่จะเจอกับ พี่นกน้อยตัวตึงระยอง นะก็ไปได้เจอจริงๆนะฮะเนี่ย ก็จะอยู่แถวนี้นี่แหละ ค่ะ
เงินยี่สิบบาท เนี่ยเราก็ลองลองพูดคุยกับเธอแล้วก็ให้เธอโชว์เพลงให้ดูนี่นะฮะทุกผู้ชม

ระยองฮีค่ะ ระยองอยู่ที่

จะไปแสดงคอนเสิร์ตต่อเหรอ นกน้อย นกน้อย อ่า
เนี่ยฮะคือเธอก็จะพอพูดคุยรู้เรื่องบ้าง
แต่บางทีใครพูดอะไรไม่ถูกใจหน่อยเธอก็จะเดินไปเลย
บอกกับเรานะฮะว่าเธอเนี่ยอายุสี่สิบเป็นคนระยอง
ชื่อศิวาพัฒน์นะอันนี้ที่เธอบอกนะ
ส่วนเรื่องที่ว่าตกลงแล้วเป็นคนอารมณ์ร้ายบุคคลอันตราย
มีอาวุธติดตัว จะทำร้ายคนถ้าไม่พอใจ

ก็ต้องถามชาวบ้านในพื้นที่นะครับทุกผู้ชมครับ
เราไปถามพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารทะเลสด
อยู่แถวชายหาดแหลมเจริญแถวนั้นนะครับ
ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
นกน้อยไม่เคยทำร้ายใครนะฮะ
นอกจากคนที่ชอบไปแกล้งไปแห่ให้เขาโกรธ
คือก็ถ้าถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ยไม่ไปรบกวน ปกติคืออย่างเงี้ยเขาเป็นคนชอบร้องเพลง แล้วที่เขาโมโหนี่เป็นเพราะอะไร น่าจะมีคนไปแย่ เขาขอยี่สิบหัวเขาก็ แบบยังไงอะเขาก็แบบอวยพรว่าให้โชคดีมั่งอะไรมั่งอะไรเนี่ยแต่ว่าเขาก็ดีนะแต่ว่าทำร้ายคนคือไม่เคยเห็นนะ เห็นใครก็ซื้อประวัติดูอะ

เราก็ไม่น่าเราทำไมมันร้องเพลงดีแล้วมันเคาะเป็นจังหวะ

มันคงไม่มีอะไร แล้ว
คนนั้นอะพอพอดูพอดูไอ้นี่ใช่ป่ะ
เราก็ว่านกแกดังแล้วนะ
นี่คุณป้าบอกเคยเป็นนักร้องนะ ร้องเพลงตามร้านอาหารตอนกลางคืน
ไม่รู้ไปยังไงมาเป็นแบบนี้ได้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับผู้สื่อข่าวของเราที่ระยองก็เลยตามไปหาจนเจอนะครับ
เพราะว่าเป็นห่วงนะนี่ฮะว่าเออเธออยู่แบบไหนอะไรยังไง
นี่ชาวบ้านบอกเธออยู่แถวนี้นะฮะ คือชาวบ้านเขารู้อยู่แล้วว่า
นกน้อยเนี่ยอยู่แถวนี้นี่นะครับ เป็นตึกร้างนะฮะ
แม่ค้าพ่อค้าบอกนกน้อยอยู่ตึกร้างตรงเนี้ย นี่แล้วก็จะมีห้องหนึ่งของตึกร้างตรงนี้
ที่ทำเป็นห้องนอน มีฟูกเก่าๆมีนมกล่องอยู่เยอะเลยนะ
มีรองเท้าขยงขยะนะครับ บางจุดของมุมห้องก็มีรอยเหมือนถูกไฟไหม้ด้วย
อาจจะเป็นตึกเก่าที่เคยถูกไฟไหม้มาก่อนหรือเปล่า ส่วนตัวของนกน้อย
วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่มาตามหาพอดีเหมือนกันนะครับ
นี่ฮะ ทางกู้ภัยสว่างพรกุศลระยอง ตำรวจด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งของจังหวัดระยองด้วย
วันนี้ก็มาหานกน้อยที่ที่พัก เพื่อจะพาไปดูแลรักษา
แต่จะกว่าจะพาไปได้ก็เหนื่อยเอาการอยู่เหมือนกัน ค่ะ เขาชื่ออะไร จะเอาลูกไปโรงพยาบาลเพื่ออะไรคุณมาเป็นเกิดเกล้าฉันเหรอ คุณมาให้ฉันกินฉันดูดเหรอดูดน้ำดูดนมไงไปดูสิในบ้านนมเต็ม
ก็คือสรุปก็คือนกน้อยเธอไม่ยอมไปอะ
เจ้าหน้าที่บอกจะพาไปบำบัดรักษาไปดูแล
เธอก็ไม่ยอมไปนี่นะฮะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็เลยต้อง
ใช้อุปกรณ์ในการพาตัวไปนะฮะ

เจ้าหน้าที่บอก คือก็ต้องดูแล
แต่ตัวเขาเองก็พยายามจะถามไงว่าพาเขาไปโรงพยาบาลด้วยสาเหตุอะไร
อ่า ไม่ได้เกี่ยวโดนจับเขาจะจับเขาไม่จับ
เธอก็บอกเธอไม่ได้เป็นอะไรเธอก็อยู่ของเธออย่างนี้
ใช่ไหม และตำรวจที่แบบกระเด็นออกไป

ผอเรวดี จันทเปรมจิตนะครับ
บอกว่ากรณีของนกน้อยเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็ได้สืบ
ไปทาง ครอบครัวทางญาติญาติของเขาแล้ว
ถ้ามีอาการทางจิตก็ต้องส่งไปบำบัดรักษาที่โรงพยาบาล
หลังจากอาการดีขึ้นนะฮะเมื่ออาการทางจิตดีขึ้น
ส่งไปอยู่ที่สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งที่จังหวัดปฐุมธานี
เพื่อให้เป็นสถานที่ในการอยู่อาศัยแล้วก็ดูแลกันต่อไป
นี่เจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบให้หมดแล้ว อืมก็ทั้งหมดทั้งมวลด้วยความเป็นห่วงจริง นะคะ ครับ